ส่วนเมื่อช่วงเย็นวานนี้ถือว่าเป็นเหตุระทึกเหมือนกันนะคะที่ตลาดประชานิเวศหนึ่ง
หลายคนเนี่ยมักจะไปจับจ่ายซื้อของกันที่นั่นช่วงเย็นๆเนี่ยคนค่อนข้างพลุกพล่านใช่
แต่เมื่อวานนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะคะเพราะว่ากันศาสตร์ของอาคารพาณิชย์ที่อยู่ติดกันเนี่ย
ถล่มลงมาทำให้รถเสียหายไปถึงเจ็ดคัน
เพราะดีจริงที่ไม่มีใครบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ
เป็นลักษณะของกันสาดปูน แล้วพอถล่มลงมาเนี่ยรถที่จอดอยู่ก็เนี่ยค่ะพังเสียหายนะคะใช่ ค่ะ
อาคารที่ว่าก็เป็นอาคารพาณิชย์สูงสามชั้นนะคะเขาปลูกติดกันอยู่สิบสองคูหา
ตรวจสอบก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพเลยค่ะ
ระเบียงกันสาดปูนเนี่ยร่วงลงมาเป็นจำนวนมาก
รถยนต์ประชาชนที่จอดอยู่ตรงนั้นก็ได้รับความเสียหายกันไปเต็ม
รถยนต์เนี่ยเจ็ดคันรถจักรยานยนต์อีกสองคันค่ะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กั้นพื้นที่โดยรอบแล้ว
เพื่อกันประชาชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องออกไปเพื่อความปลอดภัย
ไปฟังเสียงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ ก็กำลังนั่งทานข้าวอยู่และได้ยินเสียงเหมือนแบบว่า อะไร
ล้มดังตึ้งหรือว่าชนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยวิ่งออกมาดู ไม่ถึง ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยมั้งมันก็ดังคลื่นลมลงมาเลยอะ ลงลงมาทั้งหมดเลยอะ เขาก็บอกอยู่ว่าให้ขนย้ายออกเพราะว่าเขากลัวความ
ก็ก็มองหาที่อยู่นะ
เพราะว่าเราก็คิดว่ามันน่าจะคงอยู่อีกประมาณสองปีสามปีกำลังมองหาอยู่
มันก็มีร้านเป็นก๋วยเตี๋ยวเม้งมันซุดลงยุบลง
พอร้านนั้นเขาก็ย้ายออกไป
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็กล่าวหลังลงพื้นที่พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะว่า
ตรวจสอบอาคารทั้ง สิบสอง คูหาแล้วเบื้องต้นไม่พบผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดอยู่ภายใน
ส่วนความผิดทางคดีอาญาตอนนี้ต้องให้ทางกทมเนี่ยที่เป็นเจ้าของอาคารเข้าร้องทุกข์กับตำรวจ
กรณีผู้ที่อยู่อาศัยไม่ยอมย้ายออกค่ะก็ถือว่าเป็นฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
ก็อย่างเงี้เห็นโดยสภาพภายนอกนะฮะภายในเรายังไม่ได้ค้นดูภายนอกก็เพลิงที่ยื่นออกมาตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นสอง
แล้วก็หลังคาบางบางส่วนเนี่ยก็เสียหายนะครับที่จริงเนี่ยอาจจะเป็นขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
เจ้าพนักงานก็คือกรุงเทพมหาคอนเขาสั่งให้ออกแล้วตั้งแต่ปีห้าแปดอะ
ยังถามเลยนี่ถ้าเขาฟ้องขับไล่แล้วแล้วสารมีคำสั่งให้ออกมาแล้วไม่ออกเนี่ย
เราจะจับตัวไปเลยจนกระทั่งกว่าจะออก
ใช่ไหมตามกฎหมายแพ่งใช่ไหมครับก็เป็นส่วนหนึ่ง
เราจะดำเนินมาตรการทางกฎหมายแต่ตอนนี้ขอค้นหาก่อน
คืออาคารนี้เนี่ยปลูกสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
นับรวมรวมก็คือสามสิบสี่ปีแล้วนะคะกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ทางกรุงเทพมหานครโดยสำนักงานเขตจตุจักรเนี่ย
เขามีหนังสือแจ้งมายังประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในอาคารจุดเกิดเหตุ
คือเป็นหนังสือที่จะให้ย้ายออกเพื่อจะทำการปรับปรุงอาคารใหม่ทั้งหมด
แต่นับตั้งแต่ที่มีหนังสือมาเนี่ยนะคะยังไม่มีใครย้ายออกเลย
เพราะว่าก็อยู่ระหว่างการฟ้องร้องในชั้นศาลอย่างที่พลตำรวจโทสานิตบอก
คือเมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องกั้นเอาไว้ไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในพื้นที่
เพราะว่ามันก็อันตรายนะเพิ่งจะถล่มหมาดนะคะ
แต่ว่าเช้าวันนี้เนี่ยก็เชื่อว่าชาวบ้านจะเข้าไปตรวจสอบ
ตรวจสอบความเสียหายตรวจสอบอาคารตรวจสอบรถก็น่าจะมีคนเข้าไปดูได้บ้างแล้วนะคะ
เรามีผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่อยู่ในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวาน
แล้วก็ติดตามความคืบหน้าว่ามีใครติดอยู่ในอาคารหรือเปล่า

ซึ่งเบื้องต้นไม่มีรายงานเรื่องของคนบาดเจ็บคนเสียชีวิตนะคะ

เช้าวันนี้คุณพลอยสจิฤทธิสินอยู่ในพื้นที่นะคะ
พร้อมรายงานสดมาแล้วค่ะเชิญคุณพลอยสจีค่ะ ค่ะหลังจากเกิดเหตุอาคารพาณิชย์สามชั้นนะคะหลังตลาดประชานิเวศย่านประชาชื่นค่ะได้ถล่มลงมาเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานที่ผ่านมานะคะบรรยากาศล่าสุดขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้ยังมีการปิดกั้นนะคะบริเวณที่เกิดเหตุโดยรอบเพื่อ
ไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะคะเข้าไปในพื้นที่เพื่อป้องเพื่อป้องกันอันตรายนะคะเนื่องจากเกรงว่าตึกนะคะจะมีการถล่มซ้ำลงมาอีกค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านนะคะก็ได้มีการมาเฝ้ารอค่ะ
เพื่อที่จะขอเข้าตรวจสอบทรัพย์สินของตัวเอง
เช่นเดียวกันกับป้าน้อยนะคะที่ได้มาเฝ้ารอ
เพื่อที่จะขอเข้าตรวจสอบทรัพย์สินเช่นเดียวกัน

ค่ะป้าน้อยคะวันนี้ป้าน้อยได้มีการเข้ามาขอตรวจสอบทรัพย์สิน
ก็อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าเขาจะไม่ให้เข้า
ป้าก็เลยเข้าไปเอายายาเบาหวานที่กินประจำ
ก็พันหนึ่งพอได้พักอาศัยอยู่พอได้ให้หลานเช่านอนอยู่
จับอะไรไม่ถูกเลย วิ่งหากุญแจบ้านวิ่งมันอ่อนไปหมดเลย
มันจับอะไรไม่ถูกพอดีก็จังหวะออกได้
ค่ะแล้วแล้วหลังจากนี้คุณป้าจะทำยังไงต่อคะเหมือนตึกเนี่ยค่ะ
เขาไม่ให้ไม่ให้เราพักอาศัยแล้วก็จะออกจะออกจะออกแบบว่า
ขอให้เขาบอกว่าเก็บของได้ป้าก็จะเก็บเลยจ้ะจะออก
แล้วทำไมก่อนหน้านี้ป้าไม่ได้ย้ายออกไปอะคะ ก็ว่า
พออยู่ได้เขาอยู่เราก็อยู่ก็พูดกันอย่างนี้เนอะพออยู่
ได้ก็อยู่ไปว่าอยู่มันก็มาเป็นอย่างนี้ก็อยู่ไม่ได้
ต้องไป แต่รถเรือก็ยังซ่อมไม่ได้ขนของไปไม่ได้
ต้องรอไปอีกสักถึงรถเสร็จแหละ ค่ะ ก็เรียกว่าได้รับความ
จ้ะ สองคันรถ ที่รับความเสียหายมีอะไรบ้างคะ
ก็มีรถคันดำแล้วก็อีกคันหนึ่งสีเขียวนั่นแหละที่จะรับเด็กที่ได้ซ่อม ทาง
เยอะ โอเคค่ะขอบคุณป้ามากเลยนะคะ ค่ะ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้นะคะ
ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้มีการตั้งศูนย์อำนวยการนะคะ
เพื่อที่จะให้ผู้ที่เสียหายค่ะเข้ามาเพื่อที่จะลงชื่อนะคะ
ในการตรวจสอบทรัพย์สินค่ะรวมถึงก็ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
เข้ามาช่วยในการดูแลรักษาความปลอดภัยทรัพย์สินของประชาชนค่ะ
ที่จะไม่ให้เป็นช่องทางนะคะให้โจรขโมยนะคะ
เข้ามาขโมยข้าวของของประชาชนได้ค่ะ
เดี๋ยวจะไปสอบถามจากพี่สายตรวจนะคะสอนอประชาชื่นค่ะ
ที่อยู่ตรงนี้นะคะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเหตุการณ์ว่ามีเอ่อ
รักษาความปลอดภัยเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างพี่
ก็ไม่มีอะไรครับมันไม่มีคนบาดเจ็บไม่มีคน ล้มตาย
ไม่มีคนอะไรแต่ว่าที่เราต้องมาดูอะเพราะว่าเราต้องมาดู
รักษาทรัพย์สินของประชาชนที่ยังตกค้างอยู่ข้างใน
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร บางคนอาจจะแสดงตัวเป็นเจ้าของบ้าน
แต่ก็ไม่ใช่ก็ได้ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพวกเราที่ต้องคอยมาดู
ทรัพย์สินแล้วก็ บางสิ่งบางอย่างของประชาชนที่อยู่ข้างใน
อืมค่ะแล้วได้มีการให้ประชาชนลงชื่อหรืออะไร
มีมีครับเมื่อวานนี้ตอนสิบเก้าสามศูนย์ทางสนประชาชื่น
ได้จัด เป็นเช็ค รายชื่อว่ามีใครอยู่ครบไหม
มีญาติอะไรอยู่ครบไหมไม่มีใครสูญหายครับ
ค่ะก็คือเบื้องต้นทรัพย์สินก็ปลอดภัยคนก็ปลอดภัยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับทรัพย์สินปลอดภัยคนปลอดภัยครับไม่มีอะไรครับ
มันมีแค่ที่ตกลงมาเท่านั้นส่วนคนบาดเจ็บคนอะไรไม่มีครับ
เมื่อวานนี้เข้าเช็คกันตั้งแต่แรกไม่มีอะไรครับทุกหน่วย
หน่วยงานช่วยกันเมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็นสนประชาชื่น
อาสาสมัครกู้ภัย พวกสปภทั้งหลายเมื่อวานก็ระดมกันช่วยครับ
เพราะว่าทุกคนมาด้วยความเป็นห่วง อืมโอเคค่ะพี่ขอบคุณมาก
ครับผมค่ะโดยในช่วงสายของวันนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่กรมโยธา
รวมถึงจากเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตจตุจักรนะคะ
ก็จะเข้าตรวจสอบความปลอดภัยของพื้นที่รวมถึงเข้าเก็บหลักฐานนะคะ
เพื่อพิสูจน์หาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดเหตุตึกถล่มในครั้งนี้ต่อไปค่ะ
พลอยสจิริฐศิลป์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณหลังตลาดประชาชื่นประชานิเวศค่ะ